คุณผู้ชมคะเหตุการณ์เรื่องเกี่ยวกับครูทำร้ายเด็ก
เอาอย่างประเด็นล่าสุดเลยเรื่องของครูจุ๋ม
แต่บางคนบอกว่าอย่าเรียกครูได้ไหมทำกับเด็กอนุบาลขนาดนี้
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมหัวอกคนเป็นพ่อแม่ผู้ปกครอง

แล้วมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นบ่อยนะช่วงหลัง
พ่อแม่ผู้ปกครองก็ถามโอ้โหแล้วลูกเราที่ไปอยู่ที่โรงเรียน
จะเป็นยังไงบ้างกลายเป็นเรื่องใกล้ตัวนะฮะ
ที่พ่อแม่ผู้ปกครองกังวลจริง
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องขีดเส้นใต้เมืองไทยเรื่องนี้พร้อมกัน
ว่าจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงหรือว่าจะป้องกัน

คุยกันกับอาจารย์สุภาพนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ

วัฒนธรรมการแก้ปัญหาในบ้านเราเนี่ย
เมื่อมันเกิดเรื่องขึ้นมาวูบวาบทีนึงเราก็ไล่แก้ปัญหากันทีนึง

เราไม่ค่อยคำนึงว่าจะแก้ปัญหายังไงให้ ให้แก้ได้อย่างถาวร
ฉะนั้น มันก็หมุนเวียนอยู่แบบนี้ครับ
ที่จริงเรื่อง ครูทำร้ายเด็กเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่
แต่ว่าก่อนหน้านี้ มันไม่มีโซเชียลมีเดีย

พ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนก็มีมือถือ
แล้วก็เป็นนักข่าวเองในตัวได้

สื่อมวลชนนำมาลงหนังสือพิมพ์
เอามาลงทีวีเอามาออกอากาศ

ฉะนั้นเรื่องเรื่องครูทำร้ายนักเรียนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่
แต่ว่าคราวนี้มันหนักหน่อย
มันหนักและสะเทือนใจคนไปทั่ว
มันหนักจนกระทั่งสื่อมวลชน
โดยเฉพาะหนังสือพิมพ์เช้าวันนี้
พาดหัวเรื่องนี้กันเกือบทุกฉบับเลยครับ
นี่เป็นเป็นปรากฏการณ์ชี้ให้เห็นว่า
ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นี่ในไทยรัฐบอกว่า
ทำร้าย นักเรียนบานปลายผู้ปกครองเด็กขอตรวจ ห้องอื่นด้วย
ถัดมา อีกฉบับหนึ่งบอกเอาผิด ทุบนักเรียนอนุบาลครูต่างชาติ
พ่อไล่เช็ควงจรปิดเห็นจ่า
อีกฉบับบอกเผยจุ๋มไม่ใช่ครู จบแค่ม.
หก อีกฉบับบอกเอาผิดพี่เลี้ยง แล้วก็ทำร้ายเด็กด้วย
รัฐมนตรีช่วยศึกษาพบผู้ปกครองแก้ปัญหานี่ประเด็นตรงนี้น่าสนใจครับ
ประเด็นที่ผมสะดุดอยู่ตรงนี้ตรงการแก้ปัญหาให้ได้แบบถาวร
อย่างที่บอกว่า ถ้าเราไม่แก้ปัญหาให้ได้อย่างถาวรวันหนึ่งมันก็มาอีก
ที่น่าสนใจก็คือว่าดูท่าทีบทบาทของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษา
คุณกนกวันวิลาวัน เมื่อวานนี้ท่านเดินทางไปพบตัวแทนพ่อแม่ผู้ปกครอง
แถวแถวร้านอาหารแห่งหนึ่งใกล้ๆโรงเรียน โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์
ต้องเน้นสถานที่ด้วยเพราะเขามีหลายสาขาที่อื่นอาจจะไม่มีปัญหาเดี๋ยวเขาจะกระทบด้วย
แล้ววันนี้ ช่วงเก้าโมงที่ผ่านมา รัฐมนตรีช่วยกนกวรรณได้เชิญ
ฝ่ายโรงเรียนและฝ่ายผู้ปกครองมาคุยกันเพื่อหาทางแก้ปัญหา
คำถามก็คือว่าเราจะแก้ปัญหาอย่างไรให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด
ไม่ให้เกิดขึ้นอีกหรือให้เกิดขึ้นให้มันน้อยที่สุด
คำตอบก็คือว่าต้องมีบทลงโทษเป็นลำดับชั้นให้สมควรแก่เหตุ
ให้เกิดความเข็ดหลาบหลาบจำ
ตัวครูผู้ที่ทำร้ายเด็ก ตอนนี้เจอคดีอาญาแง่
แต่ว่าเอาเฉพาะตัวครูที่ทำร้ายเด็กไม่พอ มันจะต้องมีระดับความรับผิดชอบ
สังคมจะลงโทษ ความรับผิดชอบต้องมีระบบลงโทษที่เป็นเด็ดขาดตามลำดับชั้น
เช่นยกตัวอย่าง ครูโรงเรียนไหนทำร้ายเด็กแบบนี้
ผู้อำนวยการโรงเรียนหรือเจ้าของโรงเรียนหรือผู้ได้รับใบอนุญาต
ประกอบกิจการโรงเรียน จะต้องโดนลงโทษด้วย จะต้องโดนลงโทษด้วย
ไม่ใช่เอาความผิดเฉพาะครู ถ้าผู้อำนวยการโรงเรียนหรือเจ้าของสถานบริการ
หรือผู้ได้รับอนุญาตโดนลงโทษด้วยมันจะเกิดอะไรขึ้น
เขาจะคอยสอดส่องดูแล จะคอยประชุมครูจะคอยระมัดระวัง
ว่าอย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้นะ เห็นท่าไม่ดีครูคนไหนทำแบบนี้
เขาไม่รับให้ออกเลยไม่ใช่ปล่อยให้รู้กันทั้งโรงเรียน
แล้วไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนแห่งนี้
ฉะนั้น ทำยังไงล่ะครับ ให้ผู้อำนวยการโรงเรียนให้เจ้าของโรงเรียน
ให้ผู้ได้รับใบอนุญาตมีความผิดด้วยกฎหมายสาวไปถึงไหมครับ
ถ้าสาวไม่ถึงไปแก้กฎหมาย กฎหมายที่ออกมาออกใบอนุญาต
ให้กับผู้ประกอบการสถานศึกษา ดูสิครับว่าถ้าทำผิดแบบนี้
เขียนเพิ่มเข้ามาได้ไหมถ้าทำผิดแบบนี้
ต้องงดใบอนุญาตหรือสั่งปิดโรงเรียนสมมุตินะ
เขาก็จะได้ระมัดระวังตัว ผมถึงถามว่า ไปดูซิ

อย่าเอาโทษเฉพาะครูที่ทำร้ายเด็ก
ดูซิว่ากฎหมายสามารถเปิดช่องให้เอาโทษกับผู้อำนวยการโรงเรียนได้ไหม
ถ้าไม่มีกฎหมายเขียนกฎหมายขึ้นมา
เขียนประกาศกระทรวงขึ้นมาเขียนอะไรก็ได้
ที่ทำให้โทษมันถึงผู้อำนวยการได้
ผมรับรองว่าถ้าโทษมันถึงผู้อำนวยการได้
ผู้อำนวยการจะไม่ปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น

ไม่งั้นแล้ววันนี้ ผมคิดว่า
คนที่มีลูก มีหลานปู่ย่าตายายที่มีหลานอยู่ในโรงเรียนอนุบาล
ตั้งคำถามขึ้นมาเหมือนกันหมดเลยว่า
เฮ้ย ลูกเราหลานเรา เจออย่างนี้หรือเปล่าเนี่ย

ฉะนั้น กระทรวงศึกษา

วิธีการแก้ให้เบ็ดเสร็จ

ให้มีความรับผิดชอบกันตามลำดับชั้น
ครูทำครูโดนคดีอาญาว่ากันไป
ถูกออกหมดอนาคต

เพราะผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ย

ถ้าข้าราชการไม่มีปัญหาหรอก

แล้วจะเอาผิดกับเขาได้ยังไง

แต่นี่เป็นสถานศึกษาเอกชน
ผมถึงฝากให้กระทรวงศึกษา

ทำยังไงให้เรื่องที่เกิดขึ้น
กับโรงเรียนแห่งที่ว่านี้

แต่นานนานจะเกิดขึ้นมาทีนึง

เกิดแบบคุมอารมณ์ไม่อยู่

อันนี้เราก็พอเข้าใจได้
ให้นึกถึงเราเป็นพ่อแม่

เราบางทีเรายังมีอารมณ์แบบวูบขึ้นมาใช่ไหมครับอันนี้ เด็กตั้งไม่รู้ตั้งกี่คน
อันนี้ก็ต้องเข้าใจเขาด้วยว่า พอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย
คุมอารมณ์ไม่ได้ แต่ถ้าคุมอารมณ์ไม่ได้
อันนี้เราพอเข้าใจแต่พฤติกรรมที่เกิดขึ้นกับครูจุ๋ม
ไม่ใช่เรื่องคุมอารมณ์ไม่ได้เป็นพฤติกรรมความเคยชิน
ทำกันจนเคยตัว ฉะนั้นวันนี้บทสรุปก็คือว่า
ขอฝากไปถึงคนที่เกี่ยวข้อง ทำยังไงก็ได้
ให้เรื่องนี้ได้รับการลงโทษถูกลงโทษเป็นลำดับชั้น
โดนกันเหมือนกันหมดไปจนถึงผู้
ผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบการโรงเรียนหรือเจ้าของโรงเรียน
ไม่งั้นแล้วเนี่ยปั้นแก้ปัญหาไม่จบและพ่อแม่ผู้ปกครอง
ก็ต้องนั่งหวาดภาวะกันอยู่อย่างนี้นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้
จะฝากถึงไปกระทรวงศึกษาครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ก็กลายเป็นประเด็นใหญ่ที่ต้องติดตามนะขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับวันนี้ที่โรงเรียนเองก็มีความวุ่นวาย
เพราะว่าผู้ปกครองก็ไปทวงถามจากผอโรงเรียนว่า
พอจะมีการแก้ปัญหาอย่างไรใครเป็นครูบ้าง
หรือว่าใครเป็นแค่พี่เลี้ยงบ้างใบประกอบวิชาชีพใบอนุญาตอะไรแบบนี้
ยังไงเพราะว่าไม่ไว้ใจแล้วในการที่จะให้ลูกอยู่ที่โรงเรียน